แล้วก็มีการขีดเส้นตายเลยนะคะว่าต้อง
รายงานความคืบหน้ามาที่พลเอกประวิทธิ
แต่เบื้องต้นได้ส่งตำรวจไปดูแลความปลอดภัยของจานิวแล้ว

ถ้าเกิดว่าจานิวต้องการตำรวจไปดูแลอีก

ไม่ใช่จานิวคนเดียวที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง

ก่อนหน้านี้ก็มีนายเอกชัยหงกังวาน
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็เช่นเดียวกันนั่นแหละค่ะ
ถ้าเกิดว่าต้องการตำรวจไปคุ้มกันไปดูแลไปปกป้อง
ก็สามารถที่จะร้องขอได้เช่นเดียวกัน

ท่านเรื่องของการที่นักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ถูกรุมทำร้ายแบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว
ทำให้มีการลงมาประท้วงลงมาชุมนุมข้างถนนอีกหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ไม่น่าจะบานปลายกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวนะคะ

จะทำให้นักเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือฝากฝั่งประชาธิปไตย
หรือคนที่เรียกร้องประชาธิปไตยเขาออกมาเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ

ส่วนคุณแม่ของจานิวค่ะนางสาวพัฒนารีชาญกิจ
ก็จะเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้เร่งรัดติดตามความคืบหน้าของคดี
และหาตัวคนที่ก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
ตอนนี้คุณแม่ของจานิวเป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยของจานิว
แล้วคุณแม่บอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าจานิวออกจากโรงพยาบาลแล้ว
จะรีบที่สุดเลยรีบให้จาดิวไปเรียนต่อปริญญาโทที่อินเดียทันที
เพื่อป้องกันการถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำอีก
ขณะที่อาการล่าสุดของจานิวคุณแม่บอกว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับ
สามารถพูดคุยโต้ตอบกับตำรวจแล้วก็ให้ข้อมูลกับตำรวจได้
แล้วตอนนี้ก็รับประทานอาหารได้มากขึ้นด้วยนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ มันยังไม่ถึงเป็นการให้ปากคำเป็นการให้ข้อมูลกว่านะคะว่าโดนยังไงเดินไปตรงไหนช่วงเวลากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่นิวเขาก็ต่อท้ายไปแล้วว่าจะเข้าไปให้ปากคำภายหลังอีกครั้งหนึ่ง
คืออันนี้ยังเป็นแค่เบื้องต้นอะค่ะ ตัวนิวเองยังเชื่อมั่นในเรื่องมูลเหตุจูงใจเกี่ยวกับคดีของตำรวจอยู่ไหมคะ เขาเองเขาก็บอกว่าชีวิตเขาก็มีอยู่เรื่องเดียวค่ะ พอเขารู้ว่ามีข่าวเรื่องนู้นนี่มาเขาก็บอกว่าไร้สาระค่ะ
แล้วเอาชีวิตเขามามาเล่นอย่างนี้มันไม่คุ้มหรอก
แม้ว่าใครที่ไม่ว่าจะฝ่ายไหนที่สร้างสถานการณ์
แล้วใช้จานิวเป็นเครื่องมือแม่มองว่าไม่คุ้มแน่นอน
มันไม่คุ้มกับผลตอบรับมาแน่นอน
จริงนะคือถ้าเกิดเห็นต่างทางการเมือง
แล้วก็มาทำร้ายกันแบบนี้คุณแม่บอกว่า
มันไม่คุ้มมันได้ไม่คุ้มเสียจริงค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ถูกซัดทอดก็คือคุณวันอยู่บำรุง
บอกว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
การที่จานิวถูกทำร้ายในครั้งนี้เมื่อวานค่ะ
ที่พักเพื่อไทยมาเลยค่ะควงคู่กันมาสองพ่อลูกค่ะ
ขวามือคุณวันอยู่บำรุงซ้ายมือร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะ
เมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวคือคุณเฉลิมเนี่ยบอกว่า
คุณวันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว
ที่จริงแล้วทางการทหารเขาใช้กันนะคะ
คุณเฉลิมบอกว่าอันนี้มันเป็นการปล่อยข่าวจากฝากฝั่งรัฐบาล
สร้างความสับสนให้เกิดขึ้นกับประชาชน
คุณเฉลิมย้ำเลยนะคะว่าจริงแล้วทราบมานะ
ว่ามีนายตำรวจบางคนไปให้ที่พักคนร้ายสองในสี่ที่เป็นคนร้าย
ไปทำร้ายร่างกายคุณจานิว
คุณเฉลิมฝากไปถึงตำรวจเลยนะคะบอกว่าให้ตั้งใจทำคดีที่เกิดขึ้น
ขีดเส้นใต้อำนาจมีวันเปลี่ยนมือเสมอ
ฟังเสียงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
แก่นำพักเพื่อไทยผู้ซึ่งเป็นพ่อคุณวันกันหน่อยค่ะ
แล้วอยากฝากถึงนายตำรวจบางคน
ที่ให้ที่พัก คนร้ายสองในสี่ อยู่ที่บ้าน
ไม่มีอยู่ที่บ้านผมหรอก ไปอยู่ที่บ้าน

คุณอย่านึกนะ ว่าคุณทำอะไรกันแล้วผมไม่รู้
ผมรู้ละเอียด และยังไม่อยากเปิดศึก
แนะนำเพียงแต่ให้ให้ไปทำตามหน้าที่
รัฐบาลชุดนี้จะอยู่ ชั่วฟ้าดินสลาย
มันไม่ใช่หรอก รัฐบาลชุดนี้ฝ่ายค้านนั่งเจียดเตะ
ไม่ต้องไปลงมือลงไม้ ก็นิ่มก็พังหมดแล้ว

หายไปนานฮะออกมาทีไม่อยากเปิดศึกนะผมรู้นะ
คือถ้าเกิดว่าในวงการเขาก็จะเรียกว่าสารวัตรเหลิม
เรื่องของตำรวจอยู่ฝ่ายสืบก็มาแล้วฝ่ายปรับราม
ก็มีแล้วเพราะฉะนั้นก็จะรู้เบื้องลึก
เบื้องหลังของตำรวจเป็นอย่างดีท่านว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้อีกหนึ่งคนเมื่อ
วานนี้เอมาแล้วค่ะนางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรี
พลังประชารัฐมีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุบอกว่า
คือมีการพาดพิงไปถึงคุณวันด้วยนะพาดพิงคุณวันอยู่บำรุง
โดยระบุว่าความขัดแย้งภายในพักพลังประชารัฐเนี่ยมันแค่ลิ้นกับฟัน
บางครั้งกระทบกระทั่งกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติยืนยันว่ายังรักกันเหมือนเดิม
และพวกที่มาต่อว่าอยู่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูกน้องพี่วันตบตาแตก
เหมือนจานิวเลยดีไหม นี่ไงนี่ไงกลายเป็นประเด็น นั่นไง
ก็ลักษณะเหมือนไปซัดทอดคุณวันนั่นแหละว่าคนที่ทำร้ายจานิวก็คือลูกน้องคุณวัน
เนี่ยฮะไปเปิดศึกอีกฝั่งหนึ่งซะอย่างนั้น นี่มาอีกแล้วเหรอคะปารีณาไกรคุป
นั่นยังไม่จบคุณอรัชพรบอกว่านี่ขนาดพ่อพี่วันรีบออกมาแถลงข่าวแก้ตัว
เขายังไม่ค่อยจะเชื่อเลยค่ะ โอ้โห แม่ คุณจะเปิดศึกรอบด้านอย่างนี้ไม่ได้
แต่ก็อยากเจอเขาเจอคุณเฉลิมเหมือนกันนะ โอ้โห
แต่ก็เขาก็สำเร็จเพราะว่าเขาช่วงชิงหน้าสื่อได้พอสมควร

คุณเฉลิมอยู่บำรุงปะทะกับคุณเอ๋

อยู่ตรงกลาง ชอบก็น่าสนใจ
เอาลองไปพิจารณากันดูนะคะ